จริงๆนะคะสำหรับงานบางกอกไพรด์นะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ต้องบอกว่าคึกคักจริงๆนะคะ จัดใจกลางกรุงเทพนะคะ สยามแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แล้วก็มีขบวนแห่ หก ขบวนด้วย ค่ะ

บันเทิงนี่แหละคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอเลยค่ะขบวน

วราหะนี่อันนี้น้องอุ้มอิงฟ้าเนี่ย
เสื้อเหลืองเหรอ เสื้อเหลืองชุดนั้นนะคะ

คอสตูมคอสใจสมมงเวทีระดับโลกจริงค่ะ

และอยากเรียกร้องให้โลกส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศค่ะ
รวมไปถึงนะคะน้ำตาลชะลิตานะคะ

แล้วก็มีคนนี้ด้วยนะคะคุณเก่งทัชยะค่ะ

ด้านน้องตุ้มปริญญาค่ะนี่ก็มาค่ะ
มาแบบลูกแบบนักมวยหญิงเลยนี่
ตำนานค่ะชุดมวยไทยสีส้มนะคะ

สักพักเตะก้านคอโชว์โอ้ ค่ะ

คนบันเทิงนะคะที่เป็นสีสันแล้วแวดวงการเมือง

กับคำพูดของคุณพิธาว่าที่นายกมนตรีนะคะ
กล่าวไว้ว่านี่ไม่ใช่แค่พลายมันค่ะ

คุณอุ้งอิงสีสันกินกันไม่ลงจริง

ลีลายกไม้ยกมือคุณผู้ชมจริงแล้วเราไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ
นอกจากคุณคุณพิธาคุณอุ้งอิงแล้วนะคะก็ยังมีคุณสิทธาหมอชนน่านนะคะ
มาร่วมงานด้วยแล้วแฟนคลับเยอะมากจริงค่ะ
ถือว่าเป็นขวัญใจของคนในงานไม่แพ้คนในวงการบันเทิงเลยค่ะ
เสียงกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ อืมสุดยอดมาก
สุดยอดมากคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่านี่เลยนะ
มีแต่สีสันเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นแต่สาวสวยหล่อนั้นเลย